คุณผู้ชมครับทุกปีทุกปีเวลาน้ำหลากน้ำท่วมถึงฤดูของมัน

ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นท้ายฤดูเก็บเกี่ยว
เราจะได้ยินคำว่าข้าวตั้งท้องกำลังจะเกี่ยวแล้ว
ข้าวจมน้ำอันนั้นเนี่ยมันยังพอเกี่ยว

แต่ปรากฏว่าปีนี้ฝนมันตกแล้วน้ำท่วมเร็วใช่ไหม

ข้าวเนี่ยจมน้ำนะครับ
ไม่ทันได้เก็บไม่ทันไม่ได้เกี่ยวไม่มีโอกาสเอามาตาก

ที่ขอนแก่นครับไปสำรวจราคาข้าวสารครับ
ร้านอำนวยค้าข้าวในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ขึ้นป้ายปรับราคาขายข้าวสารทุกชนิดเฉลี่ยกิโลกรัมละสองบาท
บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะที่ขึ้น
เป็นผลมาจากสถานการณ์อุทธกภัยในหลายพื้นที่
คือบางโรงศรีน้ำท่วม บางที่ถนนน้ำท่วม
โรงศรีก็ส่งข้าวมาให้ร้านค้าไม่ได้
เมื่อความต้องการมากของน้อยราคามันก็ขึ้นเป็นธรรมดา
ส่งผลให้ราคาขายปลีกมาดูว่าใครกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าดูนะ
ข้าวเหนียวสรรป่าตองเนี่ยจากกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเป็นยี่สิบเก้าบาท
ข้าวเหนียวกขหกจากกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทปรับเป็นยี่สิบเจ็ดบาท
ข้าวหอมมะลิที่หลายคนชอบนะครับที่ขอนแก่นตอนนี้ราคากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเป็นสามสิบเจ็ดบาท
ข้าวหอมมะลิกลางปีนี่นะฮะข้าวหอมมะลิกลางปีกิโลกรัมละสามสิบสองบาท นะครับเป็นสามสิบสี่บาทนะครับ ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิแบบข้าวเก่าหน่อยเมื่อกี้ถ้าข้าวใหม่สามสิบห้าบาท นะฮะสามสิบห้าไปสามสิบเจ็ด เอาครับ
เจ้าของร้านข้าวสารเขาชี้แจงยังไงบอกว่าโอ้โหไม่ได้อยากขึ้นหรอกพี่ ปีนี้ราคาข้าวสารมันแพงกว่าทุกปีเพราะว่าข้าวสารมันมีไม่เยอะ อืม
น้ำท่วมพื้นที่เพาะปลูกอย่างที่ผมอธิบายไปไง น้ำท่วมเร็วกว่าทุกปีชาวนาก็ได้ผลผลิตน้อยนะครับส่วนราคาผักล่ะราคา ค่ะ
ผักฝนตกหนักน้ำท่วมผักก็แพงเป็นธรรมดาพุ่งขึ้นไป สามสี่ เท่าตัวแล้วเพราะว่าน้ำท่วมไม่มีผักออกสู่ตลาดไปที่ตลาดสดบ่อนไก่ครับตลาดสดเทศบาลนคร
เมนูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นหอมมันก็ต้องใช้คู่กันต้นหอมผักชีอืม ค่ะ
จากเดิมกิโลกรัมละแปดสิบบาทเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาท

ผัดผักบุ้งไฟแดงดอมตอนนี้ถ้าไปสั่งอาจจะได้หย่อมเดียว
ผักบุ้งจีนจากกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเป็น เจ็ดสิบ บาทครับ
ผักกาดหอมที่รองจานต่าง
รองจานต่างหรือคนมาชอบกินกับสาคู
กิโลกรัมละหกสิบบาทเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

กะเพราจากกรัมละห้าบาทตอนนี้กรัมละสิบบาท
และอาจจะไม่ค่อยสวยอาจจะเหี่ยวดำหน่อย
แม่ค้าบอกว่าพื้นที่ปลูกในจังหวัดนครสวรรค์น้ำท่วม
นักข่าวน้ำท่วมผักก็เลยแพง
แพงตั้งแต่ต้นทางหลายชนิดรับมาจากไหนล่ะแม่
โอ้โหอยู่นครสวรรค์แต่แม่รับมาจากแม่สอดจังหวัดตาก
โน่นต้นทุนมันก็สูงขึ้นไปอีก
คาดว่าราคาผักจะแพงไปอีกสักระยะนะลูกนะ
อดทนหน่อยนะจนกว่าเดี๋ยว

แล้วพอหนาวหน่อยผักพวกนี้ราคาก็จะลง

เพราะว่าน้ำแข็งเมื่อวานก็เพิ่งไปซื้อแบบกับข้าวที่ร้านตำสั่ง
เขาก็บอกว่าโอ๊ยน้ำท่วมหลายอย่างผักหลายอย่าง

อย่างไอ้ดอมนี่ไปสั่งผัดกะเพรานะ
แล้วดอมชอบบอกพี่ใส่ใบกะเพราเยอะแม่ค้าทำอย่างนี้นะ
มองหน้าค้อนเลย อย่างนี้เลยนะ เออเอาพริกไปเยอะๆก่อนแล้วกันผักน้อยๆหน่อย
พริกยังแพงเลยแถม น้ำมันให้เยอะๆได้ไหม ใช่ เออ